ไปดูเรื่องของต้นไม้แปลก
ไหนก็พูดถึงเรื่องของผักผลไม้ใช่ไหมเล่า
จะพาไปดูครับผักผลไม้ที่เราว่าแปลก
แปลกแหวกแนวขนาดไหนไปดูฮะ
เรื่องราวต่อไปนี้เราจะพาคุณผู้ชม
ไปดูเรื่องราวของผักผลไม้แปลก
ซึ่งเกิดจากธรรมชาติสรรสร้างขึ้นมา
เรียกได้ว่าแหวกธรรมชาติที่ควรจะเป็น
จะแหวกไปมากน้อยขนาดไหนเนี่ยครับ
ไปชมกันเลย
เริ่มกันที่ขนุนออกผลเป็นรูปหัวใจ
ไปกันที่ตำบลแม่สายอำเภอเมืองจังหวัดพยาว
ที่นี่เนี่ยมีต้นขนุนสุดแปลกออกผลมา
มีลักษณะคล้ายกับรูปหัวใจ

เจ้าของขนุนต้นนี้เล่าให้ฟังว่า

ขนุนต้นนี้มันมักจะออกผลมามีรูปทรงแปลกเสมอ
คือมีบิดเบี้ยวบ้างผลเล็กมากบ้าง
แต่ไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยครับ
ตัวเขาเองได้สังเกตเห็นว่า
มีอยู่ผลหนึ่งมีรูปทรงแปลกไปจากเดิม
ตัวเขาเนี่ยจึงคิดว่ามันน่าจะออกผลมาต้อนรับวันวาเลนไทย

เนื่องจากมันเนี่ยออกผลในช่วงเดือนแห่งความรักนั่นเองล่ะครับ

ต่อกันที่สวรสคล้ายประหลัดขิก
เหมือนหรือไม่อย่างไร
คุณผู้ชมก็ดูสิครับ
เป็นอีกหนึ่งความประหลาดที่ธรรมชาติสรรสร้างขึ้นมาเสาวรสหรือกระทกรกต้นนี้
ปลูกเป็นซุ้มไม้เลื้อยประดับและให้ร่มเงาอยู่ที่หน้าบ้านเลขที่หนึ่งศูนย์ห้าหมู่ที่เจ็ดตำบลเหมืองหม้อ
อำเภอเมืองจังหวัดแพร่ของคุณสงกรานปัญญาเหมืองคุณสงกรานเล่าว่าได้ปลูกเสาวรสต้นนี้มาปีกว่าแล้วล่ะครับ
และออกผลมาแล้วสองรุ่นก็ปกติดีแต่มารุ่นที่สามนี่แหละครับที่มีผลผิดปกติออกมาเหมือนกับประหลัดขิกอย่างที่เห็นนี่แหละ
ใครผ่านไปผ่านมาก็อดขำกันไม่ได้คุณสงกรานยังบอกอีกว่าปกติสวรสยักษ์เนี่ยจะมีลูกกลมยาวหนักเกือบกิโล
แต่ลูกนี้กำลังเป็นหนอนน้อยน่ารักน่าเอ็นดูก็ต้องรอดูตอนมันโตเต็มที่นี่แหละครับ
ว่ารูปร่างมันจะเปลี่ยนไปยังไงบ้าง นี่ยังโตไม่เต็มที่อีกเหรอครับเนี่ย
และสุดท้ายกับต้นอินทพลัมที่มีรูปร่างคล้ายกับพญานาค
อเมืองจังหวัดพยาวที่นี่เนี่ยมีต้นอินทพลัมแปลก
เพราะมีก้านรูปทรงคล้ายกับพญานาคเมื่อชาวบ้านทราบข่าวเนี่ยครับ
สิบหัว ชาวบ้านที่มีความเชื่อและศรัทธาในเรื่องนี้
จึงพากันนำทูบเทียนมาจุดขอโชคขอลาบอย่างต่อเนื่อง
เพราะเชื่อว่าต้นไม้ต้นนี้เนี่ยครับจะให้โชคให้ลาบอย่างแน่นอน